สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะเช็คดวงด่วนเลยค่ะ
ในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสามราศีค่ะที่ดวงการเงินดี
แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ค่ะเพราะว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วนะคะ
แต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะเพราะว่าในวันนี้นะคะหมอไก่มีวิธีการแก้เคล็ดมาฝากกันด้วยนะคะ
ราศีแรกก็คือชาวราศีเมษนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีกระแสเงินสดเข้ามาในกระเป๋าของคุณอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจการค้าค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าในช่วงนี้
เงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะแต่ปัญหาก็คือรายได้เข้ามาเยอะ
แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะหรือเราจะเรียกว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าเวลาที่มีเงินเข้ามาปุ๊บก็จะมีเหตุที่จะทำให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายออกไปนะคะ
แต่ยังโชคดีค่ะเพราะว่าเงินที่ชาวราศีเมษต้องจ่ายออกไปนะคะ
จะเป็นเงินแบบเล็กน้อยนะคะจะออกแนวค่าใช้จ่ายจุกจิกมากกว่า
ยังไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะคะราศีต่อมาคือชาวราศีสิงค่ะ
ในช่วงนี้นะคะจะมีเรื่องให้ชาวราศีสิงศ์ต้องควักกระเป๋าจ่ายบ่อยมากเลยนะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัว
เรื่องเกี่ยวกับบ้านหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับรถค่ะซึ่งดวงกระเป๋าเงินรั่วของชาวราศีสิงห์นะคะ
จะไม่ได้อยู่กับชาวราศีสิงศ์ตลอดไปค่ะแต่ว่าจะอยู่กับคุณเป็นระยะเวลาสั้นสั้นเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงศ์สบายใจได้เลยค่ะและอีกหนึ่งราศีนะคะที่ต้องกอดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้แน่นแน่นเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะช่วงนี้ชีวิตหนักหน่วงหน่อยค่ะ
ทั้งเรื่องของการงานด้วยแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะคะเรียกว่ารับเงินมือซ้ายจ่ายเงินมือขวาเลยก็ว่าได้นะคะ
ในช่วงนี้รายได้ของคุณเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะจะมีเงินเข้ามามากพอสมควรเลยค่ะ
แต่รายจ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะบางทีถ้าเราไม่ balance นะคะในเรื่องของการเงินดีๆเนี่ย
รายจ่ายอาจจะสูงกว่ารายได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลค่ะควรที่จะโฟกัสในเรื่องของการเงินให้มากขึ้นนะคะ
แล้วถ้าชาวราศีตุลคนไหนค่ะคิดว่าจะลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนระยะสั้นเนี่ยอันนี้ควรจะเบรกเอาไว้ก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าดวงการเงินยังไม่โดดเด่นค่ะรอให้ดวงชะตาดีกว่านี้ก่อนนะคะ
รอให้ดวงการเงินโดดเด่นมีโชคลาภเข้ามาแล้วค่อยลงทุนแบบนี้จะปลอดภัยมากกว่าค่ะ
วิธีการแก้เคล็ดสำหรับดวงกระเป๋าเงินรั่วค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะเป็นสามราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
หรือว่าเป็นราศีอื่นก็ได้ค่ะที่รู้สึกว่าเก็บเงินไม่อยู่ก็สามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ
วิธีการแรกเลยนะคะก็คือให้คุณเคลียร์กระเป๋าสตางค์ของคุณครั้งใหญ่เลยนะคะ
คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่ก็ได้ค่ะแต่ว่าให้เอากระเป๋าสตางค์เดิมของคุณนะคะ
มาทำความสะอาดค่ะแล้วก็เอาของที่ไม่ได้ใช้ของที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินออกไป
เช่นพวกสลิปใบเสร็จทั้งหลายนะคะให้เอาออกไปให้หมดค่ะ
จะเป็นการเปิดทางทำให้โชคลาภเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
วิธีที่สองนะคะก็คือการถวายน้ำแด่พระพุทธรูปที่บ้านค่ะ
เพราะว่าเวลาที่คุณเติมน้ำถวายพระเต็มแก้วนะคะก็เปรียบเสมือนกับการเติมโชคลาภให้กับดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะ
วิธีที่สามนะคะก็คือการถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์ค่ะ
หมอไก่ขอให้คุณนะคะหาโอกาสในการไปทำบุญถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์จำนวนเท่ากับอายุย่างค่ะ
อายุย่างก็คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่งนะคะเพราะว่าอานิสงส์ค่ะจะส่งผลหนุนนำในเรื่องของการเงินของคุณโดยตรงค่ะ
ยังไงหมอไก่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสามราศีนี้นะคะแล้วอย่าลืมค่ะ
เอาเคล็ดลับที่หมอไก่แนะนำไปใช้รับรองว่าดวงการเงินปังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ